ส่วนอีกประเด็นนึงนะคะที่คนที่เป็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
ส่งไลน์เข้ามาถามกันบ่อยครั้งมาก อยากเห็นหน้าคุณสุรชัยสมบัติเจริญ
ว่าเมื่อไหร่จะเปิดเผยโฉมหน้าสักทีนะคะในวันนี้ในช่วงประมาณเที่ยง
ก็มีการแถลงข่าวเปิดเผยโฉมหน้าหลังจากการทำศัลยกรรมของคุณสุรชัย
สมบัติเจริญค่ะ ออกมาแถลงข่าวพร้อมกับดรเซปิงเชียสารนะคะ
บอกว่าพอใจผลในการทำศัลยกรรมในครั้งนี้
ที่สามารถกระชากวัยจาก ห้าสิบเก้า ปี ให้เป็นหนุ่มวัย สี่สิบ ปีได้ค่ะ
ศัลยกรรมใบหน้าของนายสุรชัยสมบัติเจริญนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ผ่านมาได้ยี่สิบวัน วันนี้ก็เป็นวันที่ออกมาเปิดเผยโฉมหน้า
พร้อมกับดรเซปิงชัยสาร นายจำนงชัยมงคลทนายความที่ช่องสอง
ท่ามกลางความสนใจของสื่อมวลชนหลายสำนักนะคะ นายสุรชัยบอกว่า
ทีมแพทย์ใช้เวลาทำศัลยกรรม เก้า ชั่วโมง ซึ่งก็รู้สึกพอใจในระดับหนึ่งกับผลที่ออกมา
ส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมก็คืออยากดูดีสดใส
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลค่ะ
ผมอายุห้าสิบเก้าแล้ว ถ้าผมไม่ทำตอนนี้
ผมจะทำตอนไหน นะครับ ผมก็แค่อยากมีความสุข
กับการที่ได้เจอแฟนละคร แฟนเพลงที่ผมจะต้องใกล้ชิดเขา
ตาต่อตาหน้าต่อหน้า ผมพอใจในระดับหนึ่งนะครับ
ถ้าผมจะไปกระชากวัยอย่างลูกผมอายุสามสิบเนี่ย
ผมคงอายโลกผมเป็นนักแสดงผมเป็นนักร้อง
ผมอยากดูดี ผมอยากสดใส มันเป็นสิทธิของผม
ขณะนี้นะคะใบหน้าของนายสุรชัยก็คืบหน้าไปแล้วร้อยละแปดสิบค่ะ
แต่ว่าล่าสุดที่ออกมาแถลงข่าวนั้นยังใส่วิกผมอยู่นะคะ
เพราะว่าผมเดิมนั้นยาวส่วนผมใหม่ก็สั้นประมาณแค่ครึ่งเซนติเมตร
ยังดูไม่สมดุลหลังจากนี้อีกประมาณหกเดือนก็อาจจะทำเป็นทรงได้แล้วนะคะ
ส่วนตาเพิ่งจะทำได้ห้าวันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่าอายุเยอะแล้ว
มีถุงใต้ตาค่อนข้างมากถ้าทำแค่ครั้งเดียวจะออกมาไม่เข้าที่
โดยยืนยันว่ามีการตกลงกับทีมแพทย์ถึงสิ่งที่ต้องการทำก่อนที่จะให้แพทย์ลงมือศัลยกรรมค่ะ
ดรเซบิงก็ยืนยันนะคะว่า Face Off ในความหมายของตัวเองคือความพอใจของคุณสุรชัยที่ต้องการให้หน้าเป็นแบบนี้
ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะไปที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเพื่อเข้าชี้แจงเรื่อง Face Off ในเวลา สิบนาฬิกาอย่างแน่นอนค่ะ
คำตอบของ Face Off ก็คือคุณพี่สุรชัย Face Off ในความหมายของเซปิงคือความพอใจของพี่สุรชัย
เมื่อเขามีความสุข อยากได้เท่าไหร่ อยากดีเท่าไหร่ เขามีความสุขเท่านั้น
สิ่งนี้สปริงก็มีความสุขกับพี่ด้วยนะคะ ส่วนในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้
รเซปิงก็จะเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลบุคโล
กรณีที่มีผู้เข้ารับการทำศัลยกรรมใบหน้ากับแพทย์แต่แพทย์ไม่ได้ดำเนินการ